เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่อนุสวรีพระยาพิชัยดาบหัก
ในจังหวัดอุตรดิษฐ์ก็คือมีประชาชนไปกราบไหว้ทุกวันแหละ
แต่ทีนี้ประชาชนเขาสังเกตเห็นว่าที่รูปปั้น
ที่บริเวณดวงตามีลักษณะคล้ายกับน้ำตาไหลออกมา

มีเหตุเพศภัยอะไรหรือเปล่า
หรือเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ
นายอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เลยจะต้องเข้าไปตรวจสอบด้วยตัวเองค่ะ
นายเจษดาลิ้มศรีตระกูลนายอำเภอพิชัยลงพื้นที่เลยนะคะ
ที่อนุสวรีพระยาพิชัยดาบหัก
หลังจากที่ทราบข่าวว่าอนุสาวรีพระยาพิชัยดับหัก
ซึ่งเป็นปรางนั่งครองเมือง
บริเวณใบหน้าคล้ายกับมีคราบน้ำตาไหลออกมาอาบทั้งสองแก้มเลย
ลงพื้นที่ไปวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นวันคล้ายวันที่กองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมทหารเอกคู่บัลลังก์คือพระยาพิชัย
ดาบหัก พระยาพิชัยเนี่ยนะคะเข้าโจมตีข้าศึกที่เมืองธนบุรี
ต่อมาพระเจ้าตากยึดเมืองธนบุรีและได้เคลื่อนทัพต่อไปที่กรุงศรีอยุธยา
แล้วก็เข้ายึดค่ายโพสามต้นปราบพม่าได้สำเร็จค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
แล้วก็เป็นที่มาของการตั้งอนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะที่จังหวัดอุตรดิตถ์
นายเจษฎาในวันที่ตรวจสอบได้ขึ้นกระเช้านำขันเงินบรรจุน้ำสะอาด
พร้อมด้วยผ้าสะอาดไปเช็ดบริเวณที่ประชาชนแจ้งเข้ามา
บอกว่าเห็นมีคราบน้ำตาอาบทั้งสองแก้มนี้นะคะ
โดยบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่จะต้องตรวจสอบตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อันนี้เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะไม่เห็นคราบน้ำตา
อาจเป็นเพราะช่วงนี้อากาศชื้นอากาศเย็นและน้ำค้าง
ไปกระทบกับโลหะในองค์ท่านจนเกิดเป็นคราบคล้ายกับน้ำตาออกมาก็เป็นไปได้
อันนี้เป็นสาเหตุเบื้องต้นก่อนนะคะที่ทางในอำเภอเขาวิเคราะห์ออกมา
ขึ้นไปเช็ดเลยนะดูสิเป็นภาพที่หาดูยากนะครับ
กระเช้าขึ้นไปเช็ดแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าน้ำตาไหลออกมาจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ
บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจะไปห้ามให้ใครเชื่อก็ไม่ได้
คือถ้าเกิดว่าเป็นไปตามความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่
ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ต้องเชื่อว่า
มันจะเกิดเหตุเพศภัยกับบ้านเมืองหรือเปล่า

นั่นน่ะสินายอำเภอบอกว่าอันนี้ห้ามไม่ได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
นางอุสาดีสุขเจ้าหน้าที่ดูแลอนุสวรี

เคยเห็นปรากฏการณ์อนุสวรีพระยาพิชัยดาบหักร้องไห้มาแล้วครั้งหนึ่ง

ซึ่งตอนนั้นไปประจวบเหมาะกับประเทศ
มีวิกฤตการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองด้วยปี ห้าสิบ
ถ้าปีนี้ปีหกศูนย์ สิบปีพอดี
เราก็มีเหตุการณ์ที่เราต้องเสียใจทั้งประเทศเหมือนกัน
นะคะเดี๋ยวไปฟังเจ้าหน้าที่ดูแลอนุสวรีหน่อยค่ะ
มีนานแล้วนะจ๊ะหลายปีแล้ว

มีคนที่หมู่บ้านใกล้เคียงอะจ๊ะเขามาถ่ายรูปไป
พอถ่ายรูปแล้วไปให้ญาติเขาดูแล้วก็ว่าท่านร้องไห้ก็พากันมาดู
ตอนเย็นนะจะมากันเยอะเลย
เขามาถามถึงรู้ว่าเขาได้เห็นว่าท่านร้องไห้ช่วงนั้นนะจ๊ะ
แล้วก็เงียบหายไป แล้วก็มานี่อีกครั้งหนึ่งเลยจ้ะ
สำหรับอนุสวรีพระยาพิชัยดาบหักนะคะประดิษฐ์
สถานอยู่ที่บ้านห้วยคาตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดก็ สามร้อย กว่าไร่นะคะ สร้างขึ้นวันที่ สิบ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
ภายในจะมีการจัดแสดงชีวประวัติพระยาพิชัยดาบหัก

เพื่อเป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอพิชัยนะคะ
ช่วงเวลาเปิดให้บริการค่ะเปิดให้เข้าชม แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
ส่วนใครที่จะไปพิสูจน์ไปดูเรื่องน้ำตาตอนนี้ถูกเช็ดไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าก็จะต้องตรวจสอบต่อนะว่าเกิดจากสภาพอากาศจริงหรือเปล่าค่ะ